มาดูความคืบหน้ากรณีเมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวไป
บอกว่าผู้ชายรูปร่างกำยำท้วมใหญ่อะค่ะ
แล้วไปกระชากลากถูเด็กชายคนหนึ่ง
อายุสักประมาณสิบห้าสิบหกปีออกมาจากร้านเกม
ลากมาทั้งคนทั้งเก้าอี้เลยค่ะแบบนี้ค่ะ
พอลากเสร็จปุ๊บสิ่งที่เขาทำคือต่อยก่อน
เสร็จปุ๊บเหวี่ยงน้องลงพื้นพอลงพื้นแบบนี้กระทืบ
นั่นน่ะเดี๋ยวเสยปลายคางเลยค่ะเห็นไหม
ไม่ทันขาดคำนี่เป็นคลิปที่เกิดขึ้น
เมื่อวานนี้นำเสนอไปแล้วนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงสายวันอังคารที่ผ่านมา
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมน้อง
ซึ่งเป็นเยาวชนผู้เสียหายอายุสิบหกปีเนี่ยนะคะ
ชื่อว่าน้องท็อปเดินทางไปพร้อมกับผู้ปกครองเลยนะคะ
ไปที่โรงพักแสนศุกร์ไปแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายร่างกาย
กับผู้ชายคนนี้ที่ไปทำน้องเนี่ยนะคะทีนี้จากการสอบถามน้องท็อปเนี่ย
เอ๊ะน้องท็อปผู้ชายคนนั้นรู้จักกันหรือเปล่า
มาทำร้ายน้องทำไมน้องบอกว่าสาเหตุที่ถูกทำร้าย
เนื่องมาจากนายเจมส์ซึ่งเป็นคนก่อเหตุเนี่ย
เป็นรุ่นพี่เขารู้จักกัน
เป็นรุ่นพี่แล้วมาขโมยมือถือของน้องผู้เสียหายไป
น้องผู้เสียหายก็ เลยบอกว่าตอนนั้น เนี่ยก่อนหน้านี้ไปแจ้งความ ไว้แล้วเรา เลยคิดว่า จบแล้วครับเขาไม่จบคือผม กระโดดไปหา
นี่แหละค่ะเป็นประเด็นจุดประกาย
ทำให้นายนายคนนี้ ไม่พอใจ นายเจมส์เนี่ยนะคะ
ไม่พอใจก็เลยไปทำร้ายร่างกายน้องจนได้รับบาดเจ็บค่ะ
แล้วผมก็ถามเขาแล้วเขาบอกว่ารอกูอารมณ์ดีก่อน
กูค่อยคืนโทรศัพท์มึงแล้วผมทำอะไรให้พี่อารมณ์ไม่ดี
กูไม่รู้กูมึงไม่ได้ทำไงก็กูไม่อยากคืนมึงเอง
พี่จะไม่คืนใช่ไหมอืมจนผมโทรไปหาเพื่อนนะครับ
ถ้าเขาไม่คืนผมจะโทรศัพท์มาเล่นเขาเอาตำรวจมาเล่นเขาเรื่องโทรศัพท์
แล้วเขาก็ขี่รถสวนมาพอดีเขาเล่นผมรอบหนึ่งก่อน
ที่ไปเจอในร้านเกมค่ะอันนี้คือชุดเล็กกับชุดใหญ่คือโดนในซอยมาแล้ว
ตำรวจตำรวจมึงพูดมึงเรียกมันเลยใครก็
แรกฉันคิดว่าใหญ่กว่านี้เลยบอกเขาว่ากูเจมเนิน
เกมหรือ เกมเนิน

ฟังเสียงจากผู้ได้รับบาดเจ็บผู้เสียหายไปแล้วนะคะ
คุณผู้ชมฟังความก็ต้องฟังสองฝ่ายนะคะ
ล่าสุดค่ะตำรวจชุดสืบสวนภาคสองร่วมกับสพแสนศุกร์
ไปจับกลุ่มนายเจมส์คนก่อเหตุได้แล้ว
นายเจมส์เนี่ยชื่อจริงก็คือนายสุธิพงศ์จันแป้น

บอกว่าสาเหตุที่ทำร้ายร่างกายน้อง
เพราะว่าต้องการที่จะสั่งสอน
เขาบอกเลยนะว่าไม่แคร์สื่อ
สื่อจะนำเสนอข่าวอย่างไรก็นำเสนอไปไม่สนใจ
แต่โทรศัพท์มือถือที่ไร้ค่าของท็อปเนี่ย

จริงแล้วเขาไม่ต้องการเลย
แต่เด็กมันยียวนกวนประสาทก่อน

ฟังเถียงคนก่อเหตุค่ะ
โทรศัพท์คือว่า มันนอนนั้นอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหม

ผมเอามาทีนี้มันก็รู้ว่าผมเอามา
บอกพี่โทรศัพท์ผมเนี่ยอะไรอย่างนี้

ดูลักษณะคำพูดคำจาพฤติกรรม
พฤติการของนายคนนี้ดูเหมือนว่าก็ยังไม่ได้สำนึกอะไร
เพราะว่าดูลักษณะการให้สัมภาษณ์ก็ดูออกนะคะเอาล่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าเรื่องมันเป็นคดีความแล้วตำรวจก็ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหา
คือแจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บ
แล้วตำรวจก็จะรวบรวมพยานหลักฐานสรุปสำนวนขออำนาจศาลฝากขังนายเจมส์ต่อไปค่ะ